เรื่องของปลาหมึกกันต่อแต่ทีนี้ปลาหมึกสำหรับรับประทาน
และหลายคนก็มีหลายที่ที่เขาไปซื้อกันนะ
บางจุดจะเป็นตลาดนัดตลาดนั้นเขาก็มี ซีฟู้ดสดขายเหมือนกัน

เราก็ต้องยอมรับนะเวลาซื้อซีฟู้ดมาเราก็กลัวอันตรายเหมือนกันนิดนึง
โดยเฉพาะในที่ที่เราไม่แน่ใจเรื่องความปลอดภัยและความสะอาดนะ
ก็เอากลับมาล้างโดยเฉพาะปลาหมึกเนี่ย
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวอยู่แล้วสารฟอกขาวอะไรพวกนี้
ให้ปลาหมึกนี่ขาวจั๊วน่ากินเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็ขาวเหมือนกันนะที่คลิปที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
แต่ทีนี้คนล้างนี่เขาบอกว่าก่อนที่จะทำอาหารมันก็ต้องล้างใช่ไหม

เอาเกิดขึ้นจากอะไรแล้วฟองจะเยอะขนาดไหน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต
เขาบอกว่าไปซื้อปลาหมึกกลุ่มนี้
กองใหญ่มาจากตลาดนัดในจังหวัดภูเก็ต
ก็เอามาล้างทำความสะอาด
เตรียมที่จะทำอาหารรับประทาน
แต่จู่ก็ปรากฏมีฟองเต็มเลย
เต็มภาชนะที่เอาใส่ล้างเนี่ยนะคะ
ลูกค้าคนนี้เขาก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปนี้ไว้
แล้วก็เป็นการโพสต์เตือนภัยคนอื่นในโลกโซเชียลมีเดีย
เตือนภัยไม่พอเขาร้องเรียนด้วยบอกว่า

ว่าสาเหตุที่ฟองขึ้นมาแบบนี้มันเกิดจากอะไร
คนที่เข้าไปดูเขาก็ตกใจกันนะคะ
แล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่ามันเกิดจากอะไร
บางคนก็บอกว่าเกิดจากสารฟอร์มาลีนหรือเปล่านะคะ
ทำให้หลายคนที่เข้าไปดูนอกจากวิพากษ์วิจารณ์

เลือกซื้ออะไรมารับประทานต้องเลือกให้ดี

ว่าพื้นที่ภูเก็ตจะเป็นพื้นที่ที่เรามองว่า
อาหารทะเลจะต้องปลอดภัยแน่นอนจะต้องสดแน่นอน
ยังเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นมาได้นะคะ
เจ้าของคลิปอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบโดยด่วนค่ะ
ตลาดนัดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต

ก็ผมเห็นนะในโลกโซเชียลที่เขาส่งกันมา

หึกมันไม่เคยผ่านการล้างน้ำจืดมาก่อนมันเลยฟองขึ้น
และอีกอย่างหนึ่งบางทีแม่ค้าขายของทะเลที่ตลาด
เขาจะดองหมึกกันด้วยเกลือ
องไว้ให้ตัวมันแข็งหนวดเด้งนะฮะ
ทีนี้พอตักมาขายก็ไม่ได้ล้าง
พอเรามาล้างมันก็เลยเกิดฟองฟอดแบบนี้
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเชื่อใครยังไง
เพราะบางคนเขาก็ถามฟอร์มาลีนหรือเปล่า

แต่ว่าหน่วยงานที่จะทำให้เรื่องนี้ชัดขึ้นจริง
ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสาธารณสุข
ใช่ต้องเข้าไปตรวจสอบตอบคำถามสังคมให้ได้นะครับ